วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูง
จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เปิดการสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ในหัวข้อไทยรัฐวิทยากับการเปลี่ยนเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลง
ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านณัฐพลทีพสุวรรณ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ขึ้นกล่าวเปิดงานในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ

ท่านกรรมการมูลนิธิไทยรัฐ

ทั่วประเทศท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ไทยรัฐวิทยา ทั่วประเทศในวันนี้ และในฐานะประธานคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ
ซึ่งได้ประกาศยกย่อง ให้คุณกำพลวัชรพล

ผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ
ผู้ก่อตั้งโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ
เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ในโอกาสที่ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาลของท่านกำพลวัชรพล ในปีนี้
ถือว่าเป็นคนไทยลำดับที่ ยี่สิบแปด ที่ได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่นี้
ก็ต้อง ขอแสดงความยินดีนะครับ
ที่ ผู้บริหารสูงสุด ในอดีต
ของ องค์กรไทยรัฐนะครับได้รับเกียรติอันสำคัญ
จากรายงานของ ท่านมานิตสุขสมจิต

และกรรมการของ มูลนิธิไทยรัฐ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้สร้างขึ้น

จะเพิ่มโรงเรียนในปีนี้เป็นถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงเรียน
เท่ากับองค์กรทั้งสององค์กรคือ
องค์กรของมูลนิธิไทยรัฐ และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐบาล
โดยเฉพาะในกระทรวงศึกษาซึ่งผมรับผิดชอบอยู่
และเมื่อสักครู่ได้รับทราบว่าทางโรงเรียนไทยรัฐ
มีหลักสูตรการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น สอง วิชา
ในเรื่องของการเป็นพลเมืองที่ดี
และ วิชารอบรู้ของสื่อสารมวลชน
เป็นเรื่องที่สำคัญครับของการพัฒนาประเทศในอนาคต
ผมอยากจะกล่าวว่าการศึกษาในอนาคต

ต้องรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก
ทุกๆวัน

มีการพัฒนาที่มากขึ้น
ทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว

ต้องได้รับการสนับสนุน

เพื่อให้บุคลากรหรือว่าทรัพยากรมนุษย์
ซึ่งเป็นเยาวชนของโลก
เตรียมพร้อม ต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว
มีศักยภาพในการปรับตัวเอง
เพื่อรองรับในการเปลี่ยนแปลง
ในเรื่องของนโยบายที่ทางรัฐบาลได้วางไว้
ในส่วนของการพัฒนาบุคลากรของประเทศ
ศตวรรษที่ที่ ยี่สิบเอ็ด รัฐบาลให้ความสำคัญ
ท่านนายกได้มอบแนวทางในการดำเนินงาน
เพื่อให้กระทรวงศึกษามีความสามารถในการเปลี่ยนแปลง
ปรับตัวเพื่อเข้าสู่ศตวรรษที่
ท่านเองที่อยู่ณที่นี้เป็นผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียน
ผมพูดอยู่เสมอใน การให้สัมภาษณ์ว่าครูเป็น ผู้ที่มีความสำคัญในการพัฒนาเยาวชนของชาติ
ท่านผู้บริหารทุกท่านในที่นี้มีความสำคัญในการวางแผนบริหารโรงเรียน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรการศึกษา ซึ่งมีพื้นฐานอยู่แล้วจากกระทรวงศึกษา
ถ้าหากมีโอกาสที่เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
อยากให้ท่านผู้บริหารให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาที่กระทรวงศึกษาว่าทำอย่างไร
นักศึกษานักเรียนที่อยู่ใน สังกัดของท่าน ในกลุ่ม ของโรงเรียนของท่าน
จะสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น
เราต้องอย่าลืมครับว่า ในโลกนี้มี บุคลากรหลายแบบ
ทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแพทย์ ทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์
เรามีนักเขียน เรามี นักศิลปะ เรามีทหาร เรามีนักธุรกิจ
โรงเรียนเป็นโอกาสที่จะทำให้เยาวชนได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
โอกาสนี้ แน่นอนครับจากหลักสูตรพื้นฐาน
เยาวชนหลายๆท่านสามารถมองเห็นตัวเองได้
แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากท่านผู้บริหารมองเห็นว่ามีโครงการอะไร
มีวิชาอะไร มีแนวทางอะไร ที่จะทำให้เยาวชนทั้งหลายเหล่านั้น
เจอหรือว่าค้นพบตัวเอง เพื่อเขาจะได้ วางแผนชีวิตได้
เขาจะได้มุ่งมั่นในการทำในสิ่งที่เขาชอบ

เปิดโอกาสให้เด็กๆแสดงศักยภาพที่สูงสุดของตัวเอง
ผมอยากให้ ทาง คณะกรรมการของกระทรวงศึกษา
เปิดกว้างในการรับทราบข้อมูล
ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้บริหารของโรงเรียน

กลุ่มของโรงเรียนไทยรัฐที่ มีโอกาส
ได้รับการสนับสนุนจากเอกชน
มีโอกาสที่อาจจะมากกว่าโรงเรียนอื่นๆ
ที่ได้รับแค่การสนับสนุนจากกระทรวงศึกษา
การทำงานกับเอกชนเป็นเรื่องที่สำคัญ
และต้องขอขอบคุณนะครับมูลนิธิไทยรัฐ
ที่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาของประเทศไทย
และหวังว่า ความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนไทยรัฐ มูลนิธิไทยรัฐ และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน สร้างบุคลากรของประเทศ
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศไทยครับ
ก็ต้องขอชื่นชมยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่ มีการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอย่างไม่หยุดยั้ง
ครั้งนี้เป็นการสัมมนาครั้งที่ สามสิบแปด แล้วนะครับ
ในหัวข้อโรงเรียนไทยรัฐวิทยากับการเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลง
คงจะมีประโยชน์ในการพัฒนาในการเรียนการสอน
พัฒนาโรงเรียน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศ
ผมขอเปิดการสัมมนาและขอให้การสัมมนาสำเร็จลงด้วยดี
ได้ประโยชน์ต่อวงการศึกษาโดยเฉพาะในส่วนของ กลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยา